พศสมปองพระมหาสมปองขอตรองอีกที

ไปมาพอยื่นคำขาดนี้ไปนะครับ

แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเล็กๆน้อยๆย้อนไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
เมื่อวานนี้พระมหาสมปองตาลปุตโตพระนักเทศวัดสร้อยทอง
เดินทางไปที่วัดสวนแก้วครับไปกราบลาพระอาจารย์พยอม
พระพยอมหรือพระราชธรรมนิเทศพระพยอมกรยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้ว
พศสมปองบอกว่าคือท่านมาก่อนการจริงมาก่อนการแปลว่าอะไร
เดิมทีการละเวลาของท่านเนี่ยที่จะละผ้าเหลืองหรือลาศิกขา
ต้องอีกสองปีข้างหน้าไม่ใช่ปีนี้ด้วยนะ
อีกสองปีข้างหน้าไปไปมาเปลี่ยนจากสองปีข้างหน้า
เป็นสองมกราปีหน้าแล้วมามาไปไปอีกจากสองมกรา
กลายมาเป็น๒๙ธันวาหรืออีกประมาณสัก๑๑วันข้างหน้าที่จะถึงนี้
ท่านศึกแน่ศึกขนาดไหนรู้ได้ไงว่าศึกแน่
เพราะตั้งแต่สอง สองปีมาเหลือสองมกราไปไปมาเป็นยี่สิบเก้า

รับรองว่าจะไม่มีการมุสาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
สำหรับการศึกอีกอย่างแน่นอนฮะ
กราบราเรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลไปดูแลโยมแม่
และจะศึกที่วัดภูเขาทองนะครับ
เลิกงามยามดีในการศึก เก้านาฬิกาเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ฮะ
พอศึกปุ๊บวันรุ่งขึ้นดูหนังปั๊บ
จองดูหนังโฟลคิงโฟลคิงไหม
คิงเหรอ ไม่ทราบเหมือนกัน แนะนำท่านเผื่อท่านยังไม่มีเรื่องในใจ
พอศึก ยี่สิบเก้า เก้านาฬิกาเก้านาทีวันรุ่งขึ้นคือ สามสิบ ธันวา
ท่านจะจองตัวดูหนังทันทีส่วนมื้อเย็นมื้อเย็นได้แล้วเหรอ
ก็ศึกแล้วไงศึกแล้วมื้อเย็นเตรียมจะรับประทานหมูกระทะแล้ว
เพราะเดิมทีเป็นพระเนี่ยศีลเหมาหลายร้อยข้อ
ไม่สามารถรับประทานมื้อเย็นได้หลังเพลหลังเที่ยงเนี่ยก็ทานไม่ได้แล้วนะครับ
ห้าธุรกิจในการขายของ
มีมีทั้งมีทั้งเพลงนะฮะ
ทุกวันนี้ท่านโดนด่าอยู่ไงเรื่องไปไปโปรโมทพวกครีมเคิร์มเป็นพระทำงี้ได้ไง
ท่านมีฐานด้านนี้อยู่แล้วศึกเมื่อไหร่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอน
สาขาธุรกิจ จะพิชิตพิมพ์ลี่พายให้ดู
ยังมีต่อสองพักใหญ่ครับเพื่อไทยก็จะทาบทามให้เป็นโฆษกพรรคเพื่อไทย
และสุดท้ายคุณหมอชลน่านศรีแก้วบอกเฮ้ยได้นะแต่ ก่อนที่จะไป คำว่าได้ นะเนี่ย ก็คืออย่างนี้นะครับ ว่าผม ได้รับเรื่
ทางพระมหาสมปองหรือพศสมปองยื่นสามเงื่อนไข
เงื่อนไขแรกคือใช้หนี้ให้อัตมาด้วยนะ
หนี้สิบล้านในระหว่างที่อยู่ภายใต้ร่มกาสวพัฒน์เนี่ย
ทำงานสังคมไม่ใช่มาซื้อรถซื้อลานะฮะ
ทำงานสังคมและเวลางานสังคมฟรีเหรอโยม
เป็นพระก็คิดตังค์ท่านก็เลยมีหนี้สะสมไว้
ช่วยปลดหนี้อัตมาก่อน ทำงานการเมืองให้ โอ้โห
เงื่อนไข บทนี้อาตมาก่อนสิบล้าน
สองมีเงินขวัญถุงให้อาตมาได้ทำงานซะหน่อย

เอาเงินเดือนมาประทังชีวิตให้อาตมาด้วย
พศยื่นสามเงื่อนไขไปแบบนี้
สมมุติหันไปที่คุณวันอยู่บำรุงสสพี่วัน
หากเพื่อไทยเงื้อง่าราคาแพง
มีอีกพักเขามาแทรกเขาเตรียมแทรกแซงแล้วนะ

พักหนึ่งเขาแรงเหมือนกันพักพลังประชารัฐ
สสิระเจนจาคะซี้กันซี้กันมาสิบห้าปี
ถ้าหากพักเพื่อไทยช้าพลังประชารัฐเดี๋ยวเขาจะคว้าไปกินนะครับ

ฟังจากท่านพระมหาสมปองก่อนฮะ เพื่อไทยฮะ คุณวันยมลงอยู่เพื่อไทย แต่ว่าผู้บริหารคุยเบื้องต้นที่คุณวันบอกนะฮะแต่
จริงๆมีคนห้ามพูดเรื่องนี้อยู่แต่ดามบอกดามเป็นคนชอบเปิดเผยพูดไปเถอะแต่ว่า มีเบอร์คุณศิระเจนจาคะอยู่ฮะสนิทกันก็ถ้าเพื่อไทยไม่ขยับก็ไปอีกซีกหนึ่งเลยนะฮะแต่อย่างที่ว่านะเงื่อนไขเรามันก็มันก็มันก็แรงอยู่เขาคงไม่เอาหรอกเขาบอกคนฉลาดที่ไม่ยุ่งการเมืองจะถูกลงโทษด้วยการที่ถูกคนโง่กว่าปกครอง ฉะนั้นอย่าบอกว่าไม่อยากยุ่งการเมืองหลวงพ่อไม่อยากยุ่งการเมือง

ถนนไฟฟ้าปรับปลา ความเป็นอยู่ของคุณ

เงื่อนไขคือปลดหนี้มีเงินขวัญถุงแล้วก็มีเงินเดือนให้กับอาตมา
ไปไปมาก็เลยไปสอบถามคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

เรื่องใหญ่อาจจะนำไปสู่การยุบพักเพื่อไทยได้
ไทย ค่ะ คือพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ย
เรายินดีนะครับที่จะรับทุกคน ทุกคนนะครับ
เอาหลักการก่อนนะ ยินดีรับทุกคนที่มีความประสงค์และมีอุดมการณ์
มีแนวทางการทำงานที่ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ
เพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชนสองเรื่องแรกเนี่ยมันมัน
ถ้าตีความตามกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยมันเข้าลักษณะต้องห้ามอย่าง
ค่ะ ค่ะ ชัดเจน นะครับในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะ
หมายความว่าถ้าพรรค เพื่อไทยจะรับเนี่ยต้องไม่มีเงื่อนไขที่ผิดกฎหมายนะครับ
อันนี้สำคัญสุดนะครับ สนใจ อยากจะได้แต่ไม่แน่ใจ
เพราะมันจะเข้าข่ายความผิดถึงขั้นยุบพักและคุ้มกัน
น่ากลัว รับพระมหาสมปองมารูปเดียวหรือคนเดียวเนี่ย

แต่ไปมาเพื่อไทยกลัวพลังประชารัฐไม่กลัว
อ้าวแล้วเราอยู่ภายใต้ฟ้าเดียวกันหรือเปล่า

แต่ท่านสสิระเจนจาคะบอกไม่มีปัญหาเลย
เรื่องสามเงื่อนไขแต่ขอดูรายละเอียดก่อนนะฮะ
อยากได้อยากได้อยากได้พระมหาสมปองมาร่วมงาน
ถึงขั้นท่านไปบนบานหลวงพ่อโสธร
เตรียมที่จะแก้บนด้วยไข่พันฟอง
หากพระมหาสมปองมาอยู่ภายใต้
การทำงานของลุงป้อมหรือพักพลังประชารัฐ
เดี๋ยวฟังจากสสศิระเจนจาคะ
ถ้าวันอาทิตย์เข้าเพื่อไทยดีลไม่จบนะครับ
เดี๋ยวจะยก ขันหมากไปไปที่วัดสร้อยทองนะครับ
บางครั้งเนี่ยสาวนะ เวลาเราไปขอเนี่ย
ให้สินสอดหรืออะไรมากเนี่ย

ถ้าถูกใจคุยรู้เรื่องผมคิดว่า
ยังไงก็ก็น่าจะยอมตกลง
โรนันโดเมซี่ต้องมาดูข่าวข่าวนี้
นี่ระดับตัวท็อปของประเทศไทยจริง
เออแต่มีคนหนึ่งออกมาเตือนพระมหาสมปองนะ

พี่ศรีพี่ศรีสุวรรณจัญญาอยากมีศัตรูใช่ไหม
จะเล่นการเมืองอยากมีศัตรูใช่ไหม
มาโพสต์บอกว่าคือถ้าเกิดว่าอยากมีมิตรให้ทำธุรกิจ
อยากมีศัตรูให้ทำงานการเมือง
แต่เมื่อสักครู่พระมหาสมปองท่านบอกแล้วว่า
จริงแล้วการเมืองมันอยู่ในทุกอนูของประเทศ
อยู่ในทุกเรื่องทุกเรื่องของรอบกายเรา
และถ้าเกิดว่าไม่เล่นการเมืองก็จะมีคนโง่กว่าไงที่มาปกครองเรา

อะลองดูลองดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
นี่มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
พศเอ้ยอยากมีมิตรให้ทำธุรกิจดักตั้งใจ
อยากมีศัตรูให้ไปทำงานการเมืองเดี๋ยวรู้เองว่าไม่น่าเลย
เหลืองยังไม่ทันหลุดแต่คุยการเมือง
แล้วก็โฆษณาทำธุรกิจไปล่วงหน้า
ไม่รู้เอาเงินมาจากไหนหรือถ่ายโอนไว้หมดแล้ว
ไม่กลัวบาปกรรมบ้างเลยหรือพศ

ไม่ต้องแปลแล้วฮะ ไม่ต้องแปลเลยนะคะคือก่อนหน้านี้
แกก็มาโพสต์เหมือนกันนะพี่ศรีบอกว่า
ถ้าพักไหนรับพศเข้าพักด้วยเงื่อนไขสิบล้าน
เตรียมถูกยุบพักได้เลย

นี่ไงแล้วคุณศิระไม่สะดุ้งเหรอคะ

ถ้าสะดุ้งควรจะสะดุ้งพร้อมกันนะ ใช่ค่ะ ถ้าศึกปุ๊บไปการเมืองปั๊บ

เพราะว่ามันมีเรื่องของพรบพักการเมือง
เรื่องของอมิสินจ้างต่างใช่ไหมคะ
นี่แต่อีกคนนึงอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม
จากคุณศรีสุวรรณจัญญาแล้วอีกคนหนึ่ง
แม่ลีน่าแม่ลีน่าผู้เกาะทุกกระแสเลยนะคะ

ลีน่าออกมาบอกว่ามีนักการเมืองชวนให้ศึกออกมาเล่นการเมือง
โดยเฉพาะเป็นโคศกภักดิ์มันเป็นไปไม่ได้
เพราะตำแหน่งนี้เขาใช้เวลาหลายปี
ใครก็อยากเป็นงานนี้
พระมหาสมปองโดนหลอกให้ศึกว่ะแม่ว่างั้นนะ
ฟังเสียงจากแม่ค่ะ
พระมหาสมปองบอกว่าจะสึก
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาแล้วตั้งค่ายเพลง

สงสัยอยากจะเป็นนักร้องแล้วบอกว่าจะเป็นโฆษกพรรค
พรรคเพื่อไทยเขาไม่ให้หรอกฝันไปเถอะ
ตำแหน่งนี้เขาแย่งกันจะตาย
มันต้องคนทำงานให้พรรคหลายปีเขาไม่ให้เธอหรอก
อย่าไปเชื่อพวกนี้มันหลอกให้สึกออกมาเนี่ย

ศึกออกมาเขาบอกว่าจะมาทำธุรกิจ
แล้วก็เสร็จแล้วบอกว่า บอกว่าจะจะขอเงินสิบล้านทีนี้ไอ้ศิระ

พระมหาสมปองเป็นหนี้สิบล้าน
พระมหาสมปองรวยจะตาย

ฟังเพราะว่าตำแหน่งโฆษกภักดิ์นี่หลายคนอยากเป็นนะ
ใช่ทีนี้พอมันมี
พูดจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นดราม่าแล้ว

บอกว่าคือตอนนี้เนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบายใจเรื่องของการเมือง
ก็เลยขอระงับเอาไว้ก่อนยังไม่ยุ่งการเมืองนะจ๊ะ
พระมหาสมปองนะจ๊ะนี่เขามีลิขสิทธิ์นะ

บอกนะจ๊ะเราจะนึกถึงท่านหนึ่งเลย

ศึกเหมือนเดิมแต่ว่าจะไม่ยุ่งการเมืองจะทำธุรกิจไง

ก็ว่ากันไประวังระวังถูกฟองแล้วกันนะฮะ